เขาเรียกว่าความคิดหนูดูเปลี่ยนไวมากเลยเนาะอาทิตย์ที่แล้ว เดือนที่แล้วบอกว่า
คือเขาเรียกว่าวางแผนมากกว่าค่ะเตรียมความพร้อมนะช่วงนี้
แต่ว่าก็ตัดสินใจไป แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะว่า น่าจะน่าจะมี
คือปั่นต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เร็วนี้นะคะ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ป่านอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมความพร้อมมากกว่า
คุณหมอก็เลยให้คำแนะนำมาว่าจริงแล้วช่วงนี้ให้ป่านลองตรวจสุขภาพดูก่อน
ลองให้วุฒิตรวจสุขภาพดูก่อนว่าทั้งสองคนแข็งแรงมากพอไหม
ถ้าเกิดไม่แข็งแรงจะได้มีวิธีการขั้นตอนต่อไปที่จะเตรียมตัวได้
แต่ว่าพอตรวจเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าป่านกับวุฒิแข็งแรงมากเลย
คุณหมอก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นนะคะให้เป็นการแบบ เอ่อ
ผสมเป็นตัวอ่อนไว้ก่อนไหมแล้วก็ในอนาคตเมื่อไหร่ที่เราพร้อมอะค่ะ
ค่อยฝังตัวอ่อนเข้าไปไว้ในมดลูกอะไรอย่างนี้
เราก็ค่อยตั้งคันแต่ว่าพอเรามาเจอแบบนี้
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันตอบโจทย์ป่านกับวุฒิ
คือตอนนั้นที่ปั่นกับวุฒิยังไม่อยากมีเพราะว่าเราอยากอยากใช้ชีวิตคู่กันก่อน
ยังอยากเที่ยวยังอยากกินกันก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าการที่เราแบบว่าผสมแล้วมีตัวอ่อนแล้ว
แล้วฝากให้คุณหมอดูแลก่อนวันหนึ่งที่เราพร้อม
อยากตั้งครรภ์ค่อยฝังตัวอ่อน อันนี้ปันว่ามันตอบโจทย์
ซึ่งอาจจะไม่ใช่เร็วนี้ปันอาจจะเลือกฝังแบบอีกสองปีข้างหน้า
แต่ว่ามันเป็นการผสมไว้ก่อนแบบนี้
ก็คือคือจริงๆคือไปเจอคุณหมอก็เลยทำให้เราเปลี่ยนใจ ใช่ค่ะ
ก็คือได้รับคำแนะนำจากคุณหมอมาอีกทีนึง
ก็เลยรู้สึกว่าแบบก็ดีเหมือนกันนะ
เพราะว่าการที่เราผสมตัวอ่อนตั้งแต่ตอนนี้ก็คือป่านอายุ สามสิบสาม วุฒิสามสิบ

มันก็เป็นผลดีกับตัวเราด้วยแล้วก็เป็นผลดีกับตัวอ่อนด้วย
อย่างนี้พอตั้งใจว่าจะมีลูกฝากไข่แล้วแผนในชีวิตมันเปลี่ยนไปไหม ก็จ

คือป่านอะวางแผนกับวุฒิไว้แล้วว่าสักประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก อย่างเงี้ยป่านก็แบบอยากจะกลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
อยากจะกลับไปอยู่บ้านสวน ซึ่งถ้าเกิดป่านมีน้องตอนนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่ป่าน plan ไว้พอดี
ว่าอยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายที่บ้านสวนกับคุณพ่อคุณแม่พอดี
ใช่ แล้วพอจะเราจะมีน้องอย่างเงี้ย เปลี่ยนความคิดปุ๊บที่บ้านเราว่ายังไงบ้างคือฮาไหมหรือ
ก็คือหากันยกใหญ่เลยค่ะเพราะว่าเขาถอดใจกันไปแล้ว
คุณพ่อก็แบบบอกเพื่อนไปแล้วว่าป่านมันแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่มีแล้วแหละ แล้วเขาก็เหมือนถอดใจไปแล้ว
แต่ว่าพอปันบอกว่าเออเนี่ยปันวางแผนนะเผื่อว่าอนาคตน่าจะมีนะเขาก็ดีใจกัน
เขาก็คือเช็คกับปั่นตลอดทุกวันเลยว่าวันนี้ปั่นต้องทำอะไรทุกครั้งที่ปั่นไปหาหมอปั่นจะมีกลุ่มครอบครัวกลุ่มไลน์ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกที่บ้านว่าแบบเดี๋ยวจะไปหาหมอนะเขาก็ตื่นเต้น

คือเขาเห็นว่าป่านเป็นคนแบบต้องตั้งคัน
ต้องท้องต้องดูลูกต้องอะไรอย่างเงี้ย

แต่ คือแบบอะพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็จะเข้าใจว่าแบบปั่นทำงานปั่นยังสนุกอยู่
คือวุฒิน่ารักตรงที่ว่าเขาจะแคร์ป่านค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
แล้วจริงๆป่านมีในภาพในหัวไหมว่าเราเป็นแม่ เราจะต้องเป็นยังไง หนูเป็นแม่ได้นะ คุณแม่แบบไหน ก็

คือด้วยความที่ปั่นค่อนข้างเป็นคนแบบทำทุกอย่างตามตารางอยู่แล้ว
ปั่นค่อนข้างเป็นคนมีระเบียบวินัยในชีวิต
ดังนั้นการดูเด็กหรือว่าดูลูกไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับป่าน

ก็วุฒิก็ชอบเด็กผู้หญิง
คือด้วยความที่หลานป่านเป็นเด็กผู้หญิงหมดเลย
เขาก็จะเห็นว่าเด็กผู้หญิงมีความแบบ

กัน อะไรนะคะ

เก้า อะไรนะคะ

ตอนนี้ ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงเพราะ

แล้วเวลาปันเจอลูกคนอื่นมันก็ชอบไปเล่น

ปั่นเล่นเวลาร้องไห้ปั่นก็คืนพ่อแม่เขาไปเลย

ก็แบบเอาไปค่ะ ลูกร้องแล้ว

มันจะเป็นแบบคนอื่นเอาไปเล่นแล้วร้องเขาจะเอามาคืนเรา

ไม่พอใจพูดค่ะ อย่างเงี้ย พูดสิลูก อย่างงี้ เขาเป็นเด็กค่ะปานแต่เราได้มีแบบ ใช่
เด็กแต่ดู ซื้อคู่มือเลี้ยงลูกบ้างไหม ยังค่ะยังไม่ถึง
ขนาดนั้นใช่ แต่มั่นใจว่าถ้ามีปุ๊บเราสามารถปฏิบัติการ หมายถึงว่าเลี้ยงได้เลย ป่านว่าเอาอยู่ทั้งลูกทั้งพ่อนะ